ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

วัยวะทุกส่วนคือแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้

วัยวะที่สำคัญที่จะพาเราก้าวเดินต่อไป
ก็คือหัวใจที่ยังเต้นอยู่
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
ที่จะขอใช้หัวใจสู้แทนแขนขา
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

สวัสดีครับ
ฉันเกิดมาก็มีร่างกายเป็นแบบนี้แล้ว
มือซ้ายก็มีไม่ครบ
มือขวาก็มีสามนิ้วแต่งอได้ก็เพียงเล็กน้อย

ขาก็พิการขาซ้ายขาดไปเลย

มันงอมันแหยดไม่ได้
ถึงร่างกายเป็นอย่างนี้ก็ไม่เคยย่อท้อ
เอาทุกสิ่งทุกอย่างว้าเอาหมด
สู้มาตั้งแต่อายุสิบสามปีค่ะ
ทุกวันนี้ฉันก็มีอาชีพรับจ้างดายย่าไปตั้งแต่สองโมงเช้า
บางทีหกโมงเย็นเลิกงาน
ผมเป็นลูกชายของแม่สมจัด
ผมมีอาชีพหลักก็ตัดไม้มาเผาถ่านครับ
ก็เอาไปขายถุงละสิบบาท
บางทีผมก็ไปรับจ้างพร้อมกันกับแม่ครับ
เวลาไปเห็นแกนั่งไดย่าผมนี่แทบน้ำตาไหลเลยครับ
ผมก็เคยห้ามแม่ครับแต่แม่เขาก็ไม่ฟัง
แม่บอกว่าถ้าไปสองคนมันก็จะได้ตังค์เพิ่ม
ทีนี้ทำไมนะ

ฉันก็จะขี่รถซาเล้งตะเวนไปหาฟืนหรืออะไรขายอย่างเงี้ย เวลาผมว่างผมก็ไปช่วยแม่เอาฟืนขึ้นรถบ้างไปดูเดินดูฟืนไม้ที่มันหักมันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาตัด นอกจากไปหาฟืนแล้วก็ไปหาหน่อไ
ก็บผักขาย บางทีก็ไปหามะขาม เวลาหามะขามขายจะต้องโหนต้นไม้ ปีนขึ้นไปเขย่าลงมา
หนูเป็นหลานของย่าสมจัด หนูชอบช่วยย่าทำงาน
บางทีก็ไปหางมหอยในคลองเอาไปขาย
เวลาไม่มีของหามาขายก็ไปหาซื้อถั่ว หาซื้อข้าวโพดมาต้มขาย

ออก
เวลาต้มเสร็จแล้วก็จะขี่รถซาเล้งเอาไปเล่ขายตามหมู่บ้าน
หนูก็จะลองเรียกลูกค้าว่าข้าวโพดต้มไหมคะหวานหวานอร้อยอร่อย
ยายจ่ายนี่เขาก็จะขี่รถสาเล้งไปกับหลานเนี่ยไปขายผักเนี่ย
ความสงสารเนี่ยมันจึงต้องช่วยเหลือกันอะ
ประทับใจประทับใจเขาสู้จริงสู้ชีวิตจริง
ครูก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยอะไรมากมายแต่ความที่สงสารก็เคยนำเงินมาช่วยเขา

คุณคิม่อโพ
ตอนนี้ร่างกายเราก็ไม่ค่อยดีป่วยเป็นไทรอยด์เวลาไปทำงานไปหาของป่าก็
ไม่มีเรี่ยวมีแรงทำไม่ไหว

ทุกวันนี้ผมก็หาเงินสองคนกับแม่
เพื่อเตรียมมาเลี้ยงน้องแอมแล้วเขาเป็นเด็กพิเศษ
ความจำสั้นอะไรอย่างนี้ครับ

น้องแอมเนี่ยเขาเป็นเด็กพิเศษก็จริง
แต่เขาต้องไปเรียนรวมกับเด็กที่เป็นเด็กปกติ

แอมนี้ก็เป็นเด็กที่น่ารัก

เห็นคุณครูน่ะเอาเด็กไปเต้นไปลำน่ะ

ถ้าหนูไปได้งั้นหนูไปกับครูเลย

ถึงฉันเกิดมาร่างกายฉันไม่สมประกอบ
ฉันก็สู้ฉันสู้จนสุดชีวิตอะ

ตาเขาเอียงสายตาไม่ดี

ฉันก็นั่งไปมันก็ไปสนต้นไม้

ฉันก็ต้องขี่เองไง

และเป็นไง
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณย่าสมจัดจากจังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
ย่าสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ

ร่างกายไม่เต็มร้อยแต่หัวใจนั้นเกินร้อยจริง
เพราะว่าญาติสู้ไม่ถอยดูจากภาพชีวิต

ภาพแรกเลยที่เราเห็นเข้าไปในป่า
จ้ะตัดฟืนจ้ะย่าไปเอาไม้ที่ไหนไปตัดฟืนที่ไหนไปในป่าเลย
บางทีก็แก้วก็บาดน้ำก็ควรเลือดออกแดงไปหมดเราก็ต้องทนไง
ตัดได้ก็แบกมาใส่รถซาเล้ง แล้วก็มานั่งตัดเป็นมัดมัดมัดละห้าบาทห้าบาท
แล้วก็เอาไปส่งเขาในบ้านอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือดาย่า จ้ะ
ก็ไปแต่เช้าเขาจ้างบรรดาย่าวันละสามร้อยก็ไปเนอะ
ไปตั้งแต่สองโมงเช้าไปถึงห้าโมงเย็นถ้ามีโอก็หกโมง นั่นแน่มีโอด้วย
โอ้โห ทำถึงหกโมงเย็นเลย โอ้ก็สมงก็สิบบาท จ้ะ เหรอ
แล้วย่าใดยังไงอะ ก็กระเสียมดาย บางทีก็มีด
ไม่แล้วย่าก็นั่งกระเทิบกระเทิบไปอย่างเงี้ย นั่งกระเถิบไป
มันก็เหนียวนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะล่วงง่ายอะ

ก็ประมาณสามเมตรหรือสี่เมตรอะ

มันโคนมันถอนมันเลยยกโคนขึ้น
มันโค้นไปทั้งคนทั้งต้นเลย
ใจหายไหมนั่นน่ะ ไม่อะ
แม่คุณดูน่าเอ็นดูจริงเลยย่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อไม้
ไม้ โอ้หาหน่อไม้หาง่ายสุด
เข้าง่ายรูน้อยเข้าไปได้
ก็ต้องเอาไงต้องทนต้องสู้
แล้วทำไงก็นั่งเช็ดเลือดเช็ดอะไรเสร็จก็เข้าไปหาต่อ

งมหอยหอยขมไงไปขาย
ไปงมตามข้างสระตามอะไรนะ แล้วน้ำมันลึกมันตื้นขนาด
บางครั้งมันก็ลึกเหมือนกันแหละ เลาะข้างไปเลย งม อืม
แล้วได้ไหมได้ดีแล้วประมาณกี่โล บางครั้งก็สี่โลห้าโล
บางครั้งก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังยังไม่หมด
ไปรับข้าวโพดมาต้ม ถั่ว แล้วไปขายที่ไหนย่า ใช่ ใช่
ขายตามบ้านบางครั้งก็ไม่หมดเหลือบ้างเหลือก็ต้องเอามากินเอง

ยังไม่หมดเท่านี้นะเห็นบอกว่า เป็นหมอนวดด้วย
เป็นหมอนวดด้วยนวดจับเส้น แล้วย่าทำได้ยังไงย่านวดได้ยังไง
พ่อสอนตั้งแต่อายุสิบสามปี เวลาย่านวดเสร็จแล้วเขารู้สึกยังไง
เขาบอกยังไงบ้าง เขาบอกรู้สึกดีขึ้นแต่เขานานอะกว่าจะได้นวดอะ
อ่าจะจริงหรือเปล่า อ่า ผมอยากจะ ลองนวดสักหน่อยได้ไหมครับ จริง
ได้ค่ะ หัวไหล่เลยนะ จ้ะ ไหนดูสิ ไม่เคยนวดเลยนะคุณ
ถนัดไหมได้ไหม โอ้ ถนัด มันจะเป็นสะบักอย่างนี้
ไล่ลง เขากดไปทีละจุดละจุดละจุดเลยนะ ต้องไล่ไปทีละ
ไล่มาถ้าปวดคอก็เหมือนกันนะโทษทีนะคะ
ถ้ากดคอนะถ้ากดไม่ดีนะเขาบอกว่าน็อกยาวเลยสามสี่ชั่วโมง
แต่อันนี้ป้าสมจัดจะนวดไปตลอดเลยไงเนี่ยเดี๋ยวโทษทีนะ
อ่าจริงจริงจริงจริง ขอบคุณมากนะครับเฮ้ยดีจริงนะ
เออย่าย่าเป็นหลายอย่างมากเลยอะ ทำเยอะขนาดนี้เหนื่อยไหมครับ?
เหนื่อยค่ะก็ต้องทนเพื่อหลานไงเขาจะต้องเรียนเขาก็จะต้องใช้เงิน
เขาจะได้มีอนาคตที่ดีเราก็สบายใจไงนอนตายตาหลับว่าอย่างนั้นเถอะ
ย่าแล้วย่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ ไทรอยด์เป็นพิษ
เป็นระยะไหนแล้วครับย่า ประมาณกี่ปีแล้วลูก ระยะสุดท้าย
ก็ถ้าเป็นมาก็เกือบยี่สิบปีแล้วครับ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างไทรอยด์
ไทรอยด์ก็ยังไม่หายดีหรอกแต่ผิวแข็งมันเพิ่มเติมอีกอย่างแล้วเนี่ย
อาการที่เห็นนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นที่เส้นนะครับ
แต่จริงเนี่ยหนังเนี่ยมันไม่ยืดหยุ่นถ้างอแขนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณ
มันก็คือหนังมันก็จะยืดหยุ่นเข้าไปอย่างนี้แต่ของแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะพับเข้ามาได้
ใช่นอนเอาหัวลงไม่ถึงหมอนเลยมันคล้ายมันยึดหมดอะ
ผมขออนุญาตทำให้ดูหน่อยได้ไหม อ่าอะ
เพราะจริงเนี่ยมันต้องนอนลาบไปกับพื้น เนาะ มันต้อง นอนราบกับพื้นมันนอนไม่ถึง
เนี่ยเขานอนได้แค่นี้เองมันตึงเนี่ยโอ้โห
จริงด้วยคอแกตึงมากเลยเนี่ยก็หนังมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ
มันแข็งมันจะแข็งเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วพลิกตัวพลิกอะไรได้บ้างไหม
ลำบากเหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้เนอะมันแข็งไปหมด เอาไปเป็น อะมาจ้ะ
ขอโทษนะครับขอบพระคุณมากครับย่า ไอ้ผิวแข็งเนี่ยแล้วย่าได้ไปหาหมอยัง
ยังเลยค่ะยังไม่มีสตังค์ยังไม่พร้อมเลยก็อยากหายเหมือนกันเนี่ย
สู้กันนะเป็นกำลังใจโถยัง แต่สู้จริงเลยเก่งมาก
แอ้งครับมีรายได้อะไรบ้างหนูตอนนี้ก็คือรับจ้างทั่วไปครับ
คือมีงานอะไรเขามาจ้างผมก็ไปหมดอะครับ หนูได้ต้นแบบมาจากใคร
แม่ครับคือผมเห็นแม่เขาเป็นแบบนี้แม่เขายังสู้ได้ผมก็ต้องสู้ได้ครับ
ก็ต้องเอาตามอย่างแม่ให้ได้ครับ แอ้งรู้สึกยังไงบ้างลูกที่เห็นแม่เหนื่อยขนาดเนี้ย
ไม่อยากให้แม่เหนื่อยมาก คือแม่เลี้ยงผมมาจนโตแล้วผมอยากจะเลี้ยงแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือผมดีใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกของแม่ครับ ถึงแม่จะเป็นแบบนี้ผมก็ไม่อาย
สายตาหนูมีปัญหา ครับสายตาผมเอียงมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ถ้ามองไกลถ้าขับรถไกลนานมันก็จะฝ้าครับ
ที่เราดูในเหตุการณ์เรื่องราวชีวิตผ่านไปนะคุณผู้ชม

แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเป็นต้นมานี่เห็นบอกว่ายังไงให้ขับอีกไหม?
ไม่ให้ขับมันไม่ไว้ใจขับเองดีกว่า

ตรงขาเหรอลูกเหรอแล้วตอนนี้พ่อขับกล้านั่งอีกไหม

นะลูกนะดีมากลุงก็เห็นด้วย

หนูก็เลยเห็นแม่หนูก็ลองขับหนูก็ขับได้

มารู้ตอนที่ว่าเขาอยู่ปสองเนี่ย
เขามึนเซ่อซึมอะไรประมาณนั้น
ไปตรวจดูที่เขาบอกว่าสมาธิสั้นว่า
เจอมาแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็รักษามาโดยตลอด

เขามาถามครูยุว่าครูยุขาเด็กเนี่ย

บางทีก็สี่ร้อยบางทีก็สองร้อยค่ะ
โอ้โห ดีใจไหมได้เงินมาดีใจไหม

ก็ดีใจรู้สึกว่าปลื้มใจว่าเขาทำได้

ครูยุก็คือเพื่อนบ้านนี่แหละ

แล้วทำไมถึงเข้ามาดูแลในบ้านนี้เป็นพิเศษนะครับครู
ก็ความที่ผูกพันคือเขาเอาของมาขายให้

ครูครูห่วงอะไรมากที่สุดครับตอนนี้กับครอบครัวนี้

แล้วคุณสมจักรก็รักหลานมากรักมากจริงเลย

ย่าวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตย่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ลงทุนขายลอตเตอรี่อยากขายลอตเตอรี่
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของทางบ้านเรา

ขอบคุณสำหรับที่มาถ่ายทอดในวันนี้ได้กำลังใจอีกเยอะเลย

แม้ว่าร่างกายจะพิการไม่แข็งแรง

หัวใจของย่าสมจัดแข็งแกร่งไม่แพ้ใคร

เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณย่าสมจัดจากอุตรดิษฐ์นะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อสี่คนพอดีเลยนะครับ
ข้อถ้าไม่พลาดเนี่ยนะครับหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่ในวันนี้

เอาละฮะเพราะฉะนั้นพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญคุณย่าสมจัดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ย่าครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าย่ามั่นใจเรื่องไหนย่าตอบเรื่องนั้นเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องบ้านของเราครับ

อยู่มาห้าสิบสามปีแล้วค่ะ
ห้องหรือว่าบ้านเราเนี่ย

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดอยู่หลายรูปเลย
และหนึ่งในนั้นก็คือรูปนี้ครับ

หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อคูณนี่แหละ

เหนือศีรษะท่านเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง

คือเป็นรูปทิศทั้งแปดทิศ
เราทำเป็นรูปสีขาวดำเอาไว้นะฮะ
จริงทิศอันนั้นน่ะจะระบายไปด้วยสีเลยนะฮะ
แต่สีอะไรบ้างนั้นมันคือคำถามครับคุณย่า

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำแหน่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีสีอะไร

ส้มตัวเลือกที่สามสีเหลืองตัวเลือกที่สี่สีเขียว
ผ้ายันอันนั้นเป็นผ้ายันหลวงปู่คูณไปขายถั่วต้มกับแอ้ง
เลยบูชามาจากบ่อเหล็กน้ำพีค่ะ บูชามาสองปีแล้วแต่ไม่เคยสังเกตเลย
พอเจอโจทย์ข้อนี้ก็ยากเหมือนกันแต่ก็จะตอบให้ได้จ้า
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะจ้าย่ายังไม่หมดหน้าที่ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครูยุค่ะ
ครูยุและจะเลือกเรื่องไหนให้ครูยุครับ
เรื่องที่เหลือคือเรื่องไข่ เรื่องจังหวัดอุตรดิษฐ์
เรื่องไทยรัฐทีวี และเรื่องมนแคนแก่นคูณ
เรื่องจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ขอเชิญคุณครูยุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ครูเกิดที่ อุตรดิตถ์นี่แหละค่ะอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองครูเกอะอยู่ตำบลอะไรครับ ป่าเศร้า ตำบลป่าเศร้า ค่ะ
จริงแล้วใกล้ตำบลของเราเนี่ยมีตำบลอะไรบ้างครับครู
ก็มีตำบลป่าเศร้าตำบล บ้านเกาะ ตำบลวังกะพี
คำถามของเราไม่ได้ไปไกลหรอกครับที่ผมถามเนี่ย
อำเภอจังหวัดตำบลอะไรอยู่ตรงบริเวณนี้แหละครับครูพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วค่ะ
ไม่น่าจะยากสำหรับคุณครูนะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอเมืองอุตรดิษฐ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็นกี่ตำบล
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่ตำบลตัวเลือกที่สองสิบห้าตำบล
ตัวเลือกที่สามสิบหกตำบลและตัวเลือกที่สี่สิบเจ็ดตำบล
ครูก็เนอะทำการบ้านของจังหวัดอุตรดิษฐ์เนี่ย
ครูก็ไปมองสิ่งที่อยู่ไกลตัวไปไปถึงโน่นระดับอำเภอไปจังหวัดไปเลย
เสียดายมากเลยที่ครูไม่ได้มองสิ่งที่ใกล้ตัว
โจทย์ข้อนี้ครูก็ยังไม่แน่ใจนะคะมันยัง ห้าสิบห้าสิบอยู่
แต่ครูก็สู้ๆค่ะ ตัวเลือกที่สองค่ะสิบห้าตำบลค่ะ
ตัวเลือกที่สองสิบห้าตำบลครับ
คุณครูยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป อ๋อ
เลือกน้องแอ้งค่ะ ค่ะ น้องแอ้ง แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแอ้งขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องไข่เรื่องไทยรัฐทีวี
เรื่องมนแคนแก่นคูณ เป็นมนแคนแก่นคูณแล้วกัน
ทำไมเลือกมนแคนแก่นคูณให้แอ้งครับ เห็นเขาชอบร้องเพลงอยู่เห็น อ้าวอ้าวอ้าว
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องแอ้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นักร้องศิลปินในดวงใจคือใครครับ พี่มนต์แคนนะ พี่มนต์แคนครับ ครับ
ซึ่งชื่อมนแคนแก่นคูณเนี่ยก็เป็นเพียงชื่อในวงการเพลงเท่านั้นนะ
ครับ แต่ถ้าชื่อจริงของพี่เขาก็มีด้วยเพราะฉะนั้นคำถามของเรา
มนแคนแก่นคูณมีชื่อจริงว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งพรพิรมพินทะปะกัง
ตัวเลือกที่สองกิตติคุณบุญค้ำจุนตัวเลือกที่สามเทียมเสิร์กสิริ
ตัวเลือกที่สี่มนชัยรักษาชาติ
ผมก็เพิ่งจะติดตามมนแคนได้สักพักนึงครับแต่ก็ไม่ได้ศึกษาประวัติของพี่มนต์แคนแก่นคูณครับ
ผมจะจดข้อนี้ไปมันก็ ห้าสิบห้าสิบครับแต่ผมก็จะสู้ๆครับ
ตอบข้อสองครับ กิติคุณบุญค้ำจุนครับ
ตัวเลือกที่สองกิตติคุณบุญค้ำจุนครับ

เอาล่ะเหลือลูกน้อยสาวสวยของเราประจำบ้านตอนนี้หนูต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกเรื่องไหนให้ลูกสาวขึ้นมาตอบ

เก็บบนต้นมะขามได้ไงล่ะคะ เออเนาะเก็บทุกวันไหม หนูไปเก็บตอนตอนประมาณกี่โมงลูก ห้าโมงเย็นแล้วเก็บ เก็บทุกวันค่ะ ห้าโมงเย็นค่ะ
ไข่ได้เยอะไหม กี่ฟองได้ลูกประมาณ โหอย่างนี้ เยอะค่ะ แผงหนึ่งค่ะ

ไข่อะไรลูก
เป็นกำลังใจกันนะครับว่าเด็กน้อยนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ได้หรือไม่ในข้อสุดท้ายแล้วสี่ข้อแล้วนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าจะคว้าเงินล้านกลับไปบ้าน
ได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับวินาทีสำคัญต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณย่าสมจัดจากจังหวัดอุตรดิตถ์

คุณผู้ชมมนแคนแก่นคูณนะครับมีชื่อจริงว่ากิตติคุณบุญค้ำจุนนะครับอย่าง
ที่หนูเลือกเอาไว้เลยนะฮะ ครอบครัวของคุณย่าสมจัด ครับ

จากเรื่องไข่ครับ หนูเป็นหลานของย่าสมจัด หนูชอบช่วยย่าทำงาน เอาไม่ออก หนูก็จะร้องเรียกลูกค้าว่าข้าวโพดต้มไหมคะหวานหวานอร่อยอร่อย และโจทย์สำ

นาทีเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอน
ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับครอบครัวของคุณย่าสมจัดนะฮะได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก ข้อสุดท้ายอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ มันลุ้นเงินแสนกันต่อนะฮะจากข้อที่เหลือเพราะฉะนั้นผม
เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมดูตอนนี้นะก็ลุ้นแล้ว
ก็เชียร์ไปพร้อมกันนะครับจากเรื่อง บ้านของเราครับ ฉันเกิดมาก็มีร่างกายเป็นแบบนี้แล้ว มือซ้ายก็มีไม่ครบมันมีสี่นิ้วมือขวาก็มีสามนิ้วถึงร่างกาย
เป็นอย่างนี้ก็ไม่เคยย่อท้อ เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะไม่ยอมงอมืองอเท้า

ดอกไหนครับ กุญแจสองดอกดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกเป็นสี่สิบวินาทีขอให้โชคดี

นะครับเอาล่ะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณย่าสมจัดจากอุตรดิษฐ์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นสองหมื่นบาท ย่าจ๋า ย่าคิดว่าจะนำเงินทุนนี้ ไปทำอะไรก่อนได้บ้างใน
วันนี้นะลูกหนูมีทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่หมดเลย

แข็งแรงนะครับให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หา

ช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ปีกายนี่แม่ก็น้ำท่วมเสียใจเฮ็ดมาเบิด
ปีละเทื่อข้าวเม็ดเดียวก็บ่ได้กลับมาฮอดบ้านก็มานอนไห้อยู่แล้ววะค่ะ สถานะของบ้านนี่ลำบากแฮงค่ะ แม่ก็เฮ็ดทุกวิถีทางว่าตั้งแต่แม่ได้เงินมาใส่
ในมิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอยที่ฐานของรูปปั้นพญาเต่างอยระบุปีพศใด เป็นคำตอบที่ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ